ถึงคดีของคุณตังโมเนี่ยจะเห็นว่ามีตัวละครหลากหลายตัวละครโผล่ขึ้นมา
บางทีก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกัน

คนในนั้นคือคุณเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์

ที่สพเมืองนนท์บอกว่าจะขอโทษต่อหน้าเลยครับ

ลุงจะทำอะไรจะแจ้งความจะฟ้องอะไร

เดี๋ยวนะคือมาขอโทษจากใจจริง
ไม่ใช่มาขอโทษเพื่อให้ถอนแจ้งความใช่ไหมค
ใช่ครับส่วนจะแจ้งความอะไรแล้วแต่ลุงนิดเลยอันนี้พี่เต้บอก
และพี่เต้เนี่ยก็เดินทางมาร่วมวางดอกไม้ไว้อะไร

แล้วก็กลุ่มเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับคุณตังโม
ก็ไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งครับ
นี่ก็เอาดอกไม้แห้งของแฟนคลับที่กองอยู่เนี่ยมาจัดเป็นซุ้ม
ให้มันสวยงามมีรูปของคุณตังโมด้วยนะฮะ

ท่าเรือภัทรธิดาครับ

แล้วก็มีข้อความย่อยอีกเพียบเลย
บางคนก็บอกจะไม่มีใครลืมชื่อพัทรธิดา
บางคนบอกกรรมดีจะติดตัวกรรมชั่วจะติดตาม
แล้วก็มีคนบอกนิดาจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
ทีนี้พี่เต้ครับพูดถึงลุงหาปลาก็คือลุงนิดนั่นเอง
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เต้เขาเคยโพสต์ขอโทษผ่านเฟซบุ๊กไปแล้ว

แต่ยังไม่ได้ขอโทษกันแบบตัวเป็นครับ
พี่เต้บอกวันนี้รอดูเลยสิบโมงเช้าที่สพเมืองนนทบุรี

และขอโทษต่อหน้าตำรวจอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
คุณเต้ยืนยันว่าในการทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ย

เพราะก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นใครครับ
ซึ่งในคลิปเนี่ยจะมีสองคนคือ

พี่เต้บอกก็ไม่รู้นะคนไหนเป็นคนไหน

จะเรียกร้องค่าเสียหายหรือไม่อย่างไร

ถึงวันนี้โดนมาสองร้อยกว่าคดี

ไม่มีใครสั่งเต้ได้ไปฟังฮะ ค่ะ คนอย่างพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ในในเมื่อธนูขึ้นสายแล้วมันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
การเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้นี่พี่โดนมาสองร้อยกว่าคดีนะ แล้วพี่ก็ผ่านมาทุกทุกคดี

แล้วกลัวโดนคดีนู่นโดนคดีนี่

อย่านับภาษาอะไรอย่าไปปกป้องประชาชนได้เลย

คุณศิราจะดำเนินคดีหรือจะยื่นหนังสือ
กันได้เหมือนเดิมแต่ไม่รู้คุยกันดีหรือเปล่านะฮะ ส่วนเรื่องคดีที่แม่ของคุณแตงโมไม่อยากให้ ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ เรื่องนี้ครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ก็คือคุณไตรยฤทธิ์ ค่ะ

พื่อดูข้อเท็จจริงแล้วก็พิจารณาว่าการเสียชีวิตของคุณตังโม
จะเข้าเงื่อนไขการเป็นคดีพิเศษหรือไม่อย่างไร
และถึงแม้ว่าแม่จะไม่ต้องการให้เป็นคดีพิเศษ
แต่ตามกฎหมายแล้วครับหากมีผู้ร้องขอให้ตรวจสอบ
มันจะไปเข้าหนึ่งห้าเจ็ดไงฮะ อ๋อ
มันจะเป็นการเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการจะรับเข้าเป็นคดีพิเศษหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการ ยี่สิบสาม คนนะครับ
นี่เห็นไหมคะทนายกนกเขาเนี่ยเป็นคนไปยื่นด้วยใช่ไหมคะ
แล้ววันนี้ทนายนกเขาจะเดินทางไปหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
ยื่นเรื่องให้ปฏิรูปตำรวจด้วย
ทนายนกเขายังเชื่ออยู่เลยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ

วันนี้ติดตามตลอดทั้งวัน